เหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นแถวบางขุนศรีกรุงเทพมหานครคุณผู้ชม
ยิงกันตายค่ะสองศพสาหัสอีกหนึ่งศพ
แล้วเชื่อไหมคะว่าคนที่ยิงคนที่ก่อเหตุกับคนที่ถูกยิงเนี่ย

แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นมาดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะ
จริงแล้วเนี่ยลึกแล้วย้อนไปเมื่อสิบปีก่อน
เขาก็มีปัญหาระหองระแหงกันมาเรื่องของที่ดิน
นั่นแหละก็เป็นญาติกันก็จริงแต่อาจจะไม่ได้ค่อยกินเส้นกันเท่าไหร่
แล้วสุดท้ายเนี่ยมายิงกันตายแบบนี้ค่ะ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นปมนี้ไม่เกี่ยวกับที่ดินเลยนะ

คือเรื่องของเรื่องเอาบ้านเลขที่ก่อน
บ้านตรงนี้อยู่ที่ชุมชนคลองล่างซอยอำนวยผล
แขวงบางขุนศรีเขตบางกอกน้อยกรุงเทพ
แล้วเห็นไหมคะตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยตำรวจไปถึง
ศพแรกชื่อว่าสมัติประชุมพันธ์อายุสี่สิบปีค่ะ
สมัติเนี่ยถูกยิงที่บริเวณหน้าอกสามนัดนอนหงายจมกองเลือด
ศพที่สองอยู่กลางถนนหน้าบ้านชื่อว่าร้อยตรีธรรมนุแจ้งจิต
อายุหกสิบเอ็ดปีศพนี้ถูกยิงที่ศีรษะจุดตายเลยนะคะเสียชีวิตค่ะ
คนที่เจ็บสาหัสชื่อว่านาวาเอกสัญชัยประชุมพันธ์อายุห้าสิบเก้าปี
คนนี้ถูกยิงเข้าที่หลังกู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนคนก่อเหตุชื่อว่าธุรการยังบรรเทาอายุหกสิบเจ็ดปีค่ะ
ตอนที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บพยายามจะเอาปืนกระบอกเดียวกัน
ขนาดเก้ามมที่ไปสังหารสองศพแล้วยิงเจ็บหนึ่งคนเนี่ยนะคะ
หันมาที่ตัวเองพยายามจะฆ่าตัวตายแต่ปรากฏว่าปืนขัดลำกล้อง
คราวนี้ก็เลยเปลี่ยนใจรอมอบตัวกับตำรวจ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือสภาพที่เกิดเหตุนะคะ
ทีนี้ถามว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมกลายไปเป็นเปตองเลือด
ย้อนกลับไปก่อนที่จะเกิดเหตุ
ลูกชายของคนก่อเหตุเนี่ยลูกชายชื่อว่าปองภูมิอายุยี่สิบปี
เป็นลูกชายของนายธุรการมือปืนนะคะ
คือในซอยนี้มันไม่ได้เป็นซอยใหญ่เขาขับรถเข้ามา
ขับรถเข้ามาเพื่อที่จะเข้าบ้านบ้านอยู่ท้ายซอย
ปรากฏว่าสองศพกับอีกหนึ่งคนเจ็บเนี่ยเขาเล่นเปตองกันอยู่
นายปองภูมิก็เลยลดกระจกบอกไปว่าหลบหน่อยจะเข้าบ้าน
ในสามคนตะโกนกลับมาบอกว่าเดี๋ยวรอก่อน
กำลังจะจบเกมนี้เดี๋ยวรอให้จบเกมก่อนนะ ให้รอนิดหนึ่ง
ปรากฏว่า ปองภูมิลดกระจกมาต่อว่าเสียงดัง
อันนี้ตามคำบอกเล่าของคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
หลังจากนั้นพอสามคนกลายเป็นสองศพกับหนึ่งคนเจ็บแล้วนะคะ
เขาหลบให้ปองภูมิก็ขับรถตัวเองเข้าบ้าน
หลังจากที่เข้าบ้านไปแล้วไปฟ้องพ่อไปบอกพ่อว่าเกิดอะไรขึ้น
เท่านั้นแหละค่ะเท่านั้นแหละค่ะ
พ่อที่ชื่อว่าธุรการตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้วนะคะ

หลังจากนั้นไม่นานพอสิ้นเสียงคำพูดของตัวเองปุ๊บ
ออกมาจากบ้านเลยค่ะพกปืนมา
พกปืนมาที่จุดเกิดเหตุที่เขาเล่นเปตองกัน
ทะเลาะกันเสียงดังมีปากเสียงกัน
จากนั้นนายธุรการก็ยิงร้อยตรีธรรมนุศพแรกก่อน
กลางหลังเสียชีวิตที่กลางถนนนะคะ
แล้วตามไปยิงนาวาเอกสัญชัย

แล้วไปยิงนายสมัติที่กลางอก

กลายเป็นว่าสองศพกับอีกหนึ่งเจ็บสาหัสนะคะ
ทีนี้ญาติญาติพยายามที่จะเล่าเหตุการณ์ว่าตอนนั้นเนี่ย
วินาทีการสังหารมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วปมเนี่ยเอา มูลเหตุเฉพาะหน้าเนี่ยคือ
เรื่องของไม่หลบที่เล่นไม่หลบที่จะขับรถผ่านให้

แต่ปัญหาลึกแล้วมันมีมากกว่านั้นคือ

เรื่องของที่ดินนะคะเดี๋ยวฟังเสียงญาติเล่าหน่อยค่ะ เขาเปิดกระจกขึ้นมาด่าโวยวายก็มีปากเสียงกันเท่านั้นเองปากเสียงกันจบไปแล้วเขากลับบ้าน แล้วสักพักหนึ่งเขาก็มากับพ่อเขา
ก็ไม่คิดอะไรไม่คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่คิดไม่คิดว่าเขาจะมีปืนเนี่ยค่ะเข้ามาเข้ามาหาเรื่องมาด่า
คือก็มีปากเสียงกันต่อสักพักนึง
หลังจากนั้นก็เขาก็ชักปืนมายิงเลย
แต่ก่อนหน้านั้นเขาก็มีเอาปืนมาขู่บ้างอะไรบ้างค่ะ
ก็แจ้งความขึ้นโรงพักโดยมาตลอด
จากอะไรคะที่มาขู่กัน ก็เรื่อง

แค้นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ทางเนี่ยค่ะ

แล้วทางญาติบ้านหนูไปซื้อกลับมา
แล้วเหมือนเขาก็ไม่ยอมหาว่าไปเอาที่เขา
คือให้เขาอยู่มาตลอดนะโดยไม่มีอะไรเลย

แต่เขาก็มาหาเรื่องหาเรื่องตลอด
ถ้าฟังจากคำบอกเล่านี่ญาติของฝั่งผู้ตายนะคะ
คือฝั่งคุณธุรการที่เป็นมือปืนเนี่ยเขาเคยมีที่แล้วเอาที่ไปจำนอง
แล้วฝั่งของผู้ตายเข้าไปถ่ายถอนมามันก็ควรจะเป็นของฝั่งของผู้ตาย
แต่ทีนี้ฝั่งธุรการที่เป็นมือปืนเนี่ยเหมือนไปกล่าวหาว่าไปเอาที่เขามาอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เป็นความแค้นสั่งสมกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วไม่ไม่กินเส้นกันนะคะ
นี่คำบอกเล่าของญาติเนี่ยไปสอดคล้องกับคำคำสัมภาษณ์ของรองพบชนนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีโชคชัยงามวงท่านบอกว่า
คืออย่างนี้จากการสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยกลุ่มผู้ตายกับกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาเป็นเครือญาติกัน
มีปัญหาเรื่องของการแบ่งที่ดินแย่งที่ดินกันแล้วมีปัญหามานานหลายสิบปี
แล้วตอนนี้เรื่องก็ยังอยู่ในชั้นศาลอีกหลายคดีด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเบื้องต้นค่ะตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหานายธุรการ

ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนโทษสูงสุดคือประหารชีวิตสถานเดียวนี่ค่ะ
ลูกชายของคนก่อเหตุนี่นะคะไปให้ ปากคำของตำรวจสาม ศพถูกไหม สามศพ
สองศพกับอีกหนึ่งเจ็บสาหัส นะคะ สาหัสอีกหนึ่ง
แล้วก็ มีความผิดตามพรบออาวุธปืนด้วยเรื่องของการพกพานะคะ ครับครับ